ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟไว้ว่าเป็นงานรื่นเริงใหญ่ที่สุดของกรุงสุโขทัย ทำให้มีการสันนิษฐานว่าเป็นงานลอยกระทง
ประเพณีลอยกระทงในภาคกลางจัดเป็นงานนักขัตฤกษ์ประจำปีชาวบ้านจะเย็บกระทงด้วยใบตองหรือกาบพลับพลึงเป็นรูปดอกบัวตามแต่จะคิดประดิษฐ์กัน
แล้วปักทูบเทียนใส่ดอกไม้พอตกค่ำจึงพากันไปที่ท่าน้ำจุดธูปเทียนตั้งจิตอธิษฐานแล้วปล่อยกระทงลอยตามน้ำไป
ในวันเพ็ญเดือนสิบสองนี้สมัยก่อนเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนพระจันทร์อยู่ตรงศีรษะพอดี
ชาวบ้านจะตักน้ำใส่ตุ่มไว้กินและอาบถือกันว่าเป็นเวลาที่น้ำนิ่งและใสสะอาดที่สุด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย